แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณหยง เวทกาโตชูวงศ์
ผู้คิดค้นขนมใส่ไอเดีย
กลับมาสวยและรวยมากกับแม่บ้านพารวยนะคะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจไอเดียเก๋
ที่ต้องบอกว่าสร้างรายได้กันเป็นกรอบเป็นกรรมเลย
ส่วนคนที่เปิดร้านเค้กหรือว่าร้านเบเกอรี่ต่าง

เราจะให้คุณหยงเนี่ยเผยสูตร

อันดับแรกก็ตัวบราวนี่ที่เสียบไม้แล้วนะคะ
แล้วก็ตัวช็อกโกแลตที่ melt แล้ว
แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างที่เราเลือก ค่ะ ค่ะ

ว่าเวลาเราทำบราวนี่จะเสียบไม้เนี่ยต้องรอเขาเย็นก่อนไหมคะ
หรือว่าเราเสียบตอนที่เขาเพิ่งสุกออกมาจากเตา
อบเสร็จแล้วนะคะก็ไปแช่ตู้เย็นก่อน
เสร็จแล้วก็เอาออกมาตัดตัดเสร็จแล้วก็ค่อยเสียบค่ะ

และตอนเริ่มที่ทำธุรกิจเนี่ยมีเรื่องท้อบ้างไหมคะคุณหยง
มีแน่นอนค่ะ อย่างที่แจ้งว่าหยงเริ่มจากเล็กแล้วกระแสตอบรับดีทำอยู่คนเดียว
เหนื่อยมาก แล้วก็แต่ก็มีแฟนที่ช่วยแล้วก็คอยขยับขยาย

ขยับขยายไปค่ะแล้วก็ทำให้ตอนนี้มีลูกมือมีคนช่วย

แมนผู้ชาย

ได้ค่ะแล้วก็เลือกบาวนี่นะคะ
เลือกแฟนที่เลือกรถที่แฟนชอบด้วย dark choc
แล้วก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ
เหมือนประมาณว่าเข้มแต่มีความหวาน
ใช่ บุคลิกแฟนคุณเหรอคะเนี่ย อุ้ยหอม สตรอเบอรี่จะกลิ่นหอม

ไม่ใช่ว่าเขาจะมีสตอเบอรี่เป็นช็อกโกแลตสตอเบอรี่นี่ทำมาสำเร็จนะ
เขาจะต้องเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปละลาย

พวก dip พวกนี้ทำมาจากอะไรบ้างคะ

ใช่ไหมคะตัวนี้เป็น white chip ค่ะ
เป็น white chocolate แล้วก็ทำเป็นชิปขึ้นมา

ก็จริงถ้าอุณหภูมิเปิดแอร์ไว้ค่ะ

วางไว้สักพักหนึ่งก็ทิ้งเขาไว้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตัวเขาเซ็ตตัวมันก็จะแข็งเอง

ถ้าเป็นที่โรงงานก็จะแบบมีรอง

มันง่ายเนอะเราแค่เติมไอเดียในสิ่งที่เราชอบลงไป
ใครชอบรสชาติไหนอะไรก็สามารถสั่งทำได้อะ

ไว้ ไว้ช็อกโกแลต ไว้
สีเขียวกับสีเขียวกับสีขาวมันอยู่ด้วยกันน่ารักเนาะ
ว้าว อ๋อเราไม่จำเป็นที่ต้องให้สองฝั่งอยู่ด้วยกัน

มันเป็นสไตล์ค่ะ ทุกชิ้นจะไม่เหมือนกัน

เขาคุมเฉดสีเป็นแบบว่า

คือถ้าแบบเป็นหน้าประจำของที่ร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะคิดไว้ให้แล้วลูกค้าไปเลือกได้เลย

อย่างนี้แต่เราสามารถสั่ง ออเดอร์แบบ

หรือว่าสั่งที่หน้าร้านแล้วค่อยมารับก็ได้

ไม่เหมือนใครแล้วเวลาทานจะได้ไม่เลอะมือจริง
แต่เขาจิ้มดิบเป็นช็อกโกแลตนะฮะ

ลุ้นอยู่ว่าเขาจะโรยอะไรเนี่ย

อุ้ย สีแดงนี่ต้องบอกว่าอร่อยมากเลยเป็นเป็นอะไร
เป็นข้าวพองเคลือบช็อกโกแลตค่ะ

น่ารักมากเลยอะดูดิมันดี
ดีมีส่งออกไหมอะต่างประเทศอะ
ก็มีดิวอยู่เหมือนกันค่ะ

ใช่ เป็น ไม่เป็นไรเป็นศิลปะ
เรามีตัวแทนอยู่ที่ลาวเหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะ ก็จะส่งออกได้ง่ายขึ้น

อย่างส่งออกอย่างนี้เราต้องไปติดต่อเองหรือเขามาติดต่อเราอะคะ

อุ้ยเห็นไหมล่ะอะไรจะโชคดีขนาดนี้เราก็อยากออกบ้างเนาะ ไม่เห็นมี่ ใครมาติดต่ออะไรบ้าง ใช อัน ยัง ไงคะ ไม่ไม่เดี๋ยวคุณแม่ขอดิวเลยได้ไหมเห็นเมื่อสักครู่หรือยังว่าคุณหยงเขาทำแบบไหนอะ อ่างั้นดิวเลยช่วงหน้า อ้าวเราเห็นคุณหยงทำไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ อะ ฮะ ฮะ